ต้อนรับสมาชิกใหม่นั่นเอง
เลียงผาคลอดออกมาแล้วแข็งแรงดีนะคะ
แล้วก็จะให้ประชาชนได้ร่วมกันตั้งชื่อทายชื่อ
บอกชื่อพ่อก่อนพ่อเนี่ยชื่อว่าพ่อตองหก

ลูกจะชื่ออะไรดีให้เวลาคิดนะคะ
โดยลูกเลี้ยงผาตัวนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
จากพ่อตองหกอายุห้าปีแล้วก็แม่ปามี่อายุสิบสองปี
ลูกเลี้ยงผาตัวนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ
แล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่เลี้ยงผาอยู่

เป็นเพศผู้สี่ตัวเพศเมียสามตัว
พร้อมทั้งมีการประกวดตั้งชื่อสมาชิกใหม่
ฟรี หนึ่ง ปีจำนวน หนึ่ง รางวัลค่ะ
เพราะฉะนั้นดูจากวันเวลาแล้วยังส่งได้อยู่นะคะ
เพราะว่าหมดเขตส่งชื่อเข้าประกวดสิ้นเดือนนี้
สำหรับเลี้ยงผาถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม

จะเป็นสีดำเกือบทั้งตัวแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
แต่ช่วงหน้าอกจะออกสีขาว
คือเหมือนกับช่วงหน้าอกขนจะขาวตัดกับลำตัวสีดำ
หูถ้าเกิดว่าดูสังเกตดีก็จะยาวเหมือนกับลา
มีเขาทั้งตัวผู้ตัวเมียเลย
เขายาวประมาณสัก สี่ถึงแปด นิ้ว

เป็นหนึ่งในสัตว์ป่าสงวน สิบห้า ชนิดของไทย
มีถิ่นอาศัยอยู่บนป่าสูงด้วย
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมตั้งชื่อกัน

ผมเคยประกวดตั้งชื่อลูกยีลาฟได้รางวัลด้วยนะ ต้องเอาเทคนิคยังไง

ปามี่กับตองหกแล้วจะคล้องจองยังไงดี
ปาล์มหก ตองนี่เออ
แล้วแต่ไอเดียของน้องหนูนะ
เผื่อได้รางวัลการช่วยกันตั้งชื่อไปนะครับ
สมมุติชื่อเนี่ยถ้าตั้งไปแล้วซ้ำ
คุณก็อาจจะได้รางวัลกระจายนะ